ซึ่งทีมไทยนั้นผ่านเข้าไปเล่นในรอบนี้
หนึ่ง กันยาเจอกับซาอุดีอาราเบียนะครับในการบุกไปเยือน
ก็ต้องมีเงินก้อนโตนะครับในการทำทีมกันหน่อย
ล่าสุดครับโตต้ามอเตอร์นะครับก็ได้ให้เงินก้อนโตจำนวน สามสิบ ล้านบาท
ในการทำทีมสู้ศึกในรอบ สิบสอง ทีมครับ เป็นขวัญและกำลังใจของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะ
ก่อนที่จะลุยศึกนี้ โอ้งบประมาณในการเดินทางก็พอสมควร
การทำทีมการสร้างทีมนะครับก็ถือว่าสามสิบล้านบาทนะครับ
จะยังคงจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในอนาคตนะครับสนับสนุนทั้งโตโยต้าไทยลีกโตโยต้าลีกครับโต
งคลับแชมเปี้ยนชิพแล้วก็โตต้าพรีเมียร์คัพนะครับส่วนพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ที่เมืองริยาทในช่วงเดือนกันยายนวันที่หนึ่ง
อากาศเวลากลางวันนะครับร้อนถึง สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าเป็นสิทธิ์ของเจ้าบ้านที่เขาจะเลือกใช้สนาม

อากาศประมาณแบบนี้เราก็เคยเจอมาแล้วในเดือนเมษายน

อ่าต้องดูว่า ร้อนแห้งๆหน่อย นะครับ ร้อนแบบแห้ง ๆอ่า
ก็เตรียมน้ำไปด้วยเตะแล้วก็เอาน้ำถือน้ำวิ่งไปด้วย
ครับ ไปลองฟังเสียงพี่ซิโก้หน่อยครับ ทำได้ไหม
เรื่องอากาศทุกคนก็เป็นห่วงอย่างที่พี่โก้บอกนะครับว่า
ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มันจะหนาวหนาวจัดตอนกลางคืน
หรือร้อนจัดในเวลากลางวันหรือช่วงกลางคืน
ถ้าช่วงฤดูร้อนก็จะมีอากาศอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ กว่า
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยรู้สภาพอากาศ สี่สิบ กว่า
ตอนที่เราอยู่ช่วง ฤดูร้อนของเราอยู่แล้ว
เราก็จะต้องไปปรับสิบวันอยู่ที่นั่นนะครับ
โปรแกรมเก็บตัวนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
แล้วก็จะเดินทางไปกาต้าในคืนวันนั้นเลย
เพื่ออุ่นเครื่องกับทีมชาติกาต้านะครับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

ก่อนจะไปแข่งขันที่สาวดีอาราเบียในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ